คุณผู้ชมครับมีสองท่านที่ออกมาเคลื่อนไหวในคดีของคุณแตงโมอยู่ตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมา

หนึ่งในนั้นก็คือคุณสันทนะอดีตตำรวจสันติบาล

คือทั้งสองท่านเนี่ยจะเชื่อว่ามันเป็นการฆาตกรรม
ใช่เมื่อวานก่อนที่ตำรวจแถลงข่าววันเดียว

เชื่อว่าเป็นฆาตกรรมตั้งแต่ต้นจนวันนี้ยังเชื่อแบบนั้น
ในสิ่งที่ข้อมูลของคุณสันทนาก็คือเหมือนกับ
มีบุคคลที่เขาเป็นคนมีสีเนี่ยรอคุณตังโมอยู่บนโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรประมาณอย่างนั้นเลย
หลังจากตำรวจแถลงวันนี้นะครับ
คุณสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าพยานหลักฐานที่นำมาแถลงวันนี้เป็นการแถลงสรุปสำนวน
เพื่อส่งให้อายการไม่ใช่การปิดคดีนั่นหมายความว่าเรื่องทางคดี
และประเด็นอื่นยังสามารถเปิดให้มีการพิจารณาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้อยู่
ซึ่งส่วนตัวของคุณสันทนะเนี่ยมองว่ายังมีประเด็นที่มีข้อสงสัยอยู่พอสมควร
อย่างข้อแรกก็คือตำรวจยังไม่มีพยานหลักฐานอื่นที่ทำให้เห็นความชัดเจนในคดี
ที่ฟังวันนี้เนี่ยเป็นเพียงการรวบรวมข้อมูลซึ่งก็เคยเห็นกันมาหมดแล้ว
แต่เอามาเชื่อมโยงกันผ่านทางเทคนิค ซึ่งตัวคุณสันทนะก็พยายามทำในสิ่งที่
พนักงานสอบสวนไม่ได้มองเป็นประเด็นเพราะคดีนี้ต้องเริ่มดูตั้งแต่ช่วงที่หกคน
หกคนบนเรือออกจากร้านอาหารที่ปฐุมธานีแล้วล่องเรือมาที่กรุงเทพ
ระหว่างทางตำรวจไม่มีภาพให้เห็นตลอดเส้นทาง แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลพยาน
แวดล้อมเอามาเสนอด้วย ส่วนหลักฐานของตัวคุณสันทนะก็ถูกตัดทิ้ง ไม่ได้เอามา
รวมในสำนวนคดี ประเด็นบาดแผลที่พบบนร่างของคุณแตงโมยี่สิบหกแผล
คุณสันทนะบอกว่า ถ้าเป็นใบพัดเรือจริงนะโดยเฉพาะบาดแผลใหญ่ที่ต้นขาด้าน

มันยังไม่ชัดเจนนะเหมือนกับเน้นไปเฉพาะร่องรอยของบาดแผลชะกันที่ขาด้านขวา
ที่สังคมสนใจใช้ภาพกราฟิกมาเล่าเรื่อง
แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเรื่องร่องรอยบาดแผลย่อยอื่น
เป็นการใช้กราฟิกมายืนยันว่าใบพัดเรือเหมือนกับมีดอิโต้
พร้อมกับถามไปยังตำรวจว่าตกลงมันใช่ไหม
ส่วนตัวเนี่ยก็เลยมองว่าคดีที่สรุปวันนี้เนี่ย
ยังมีข้อน่ากังวลและน่าสงสัยอยู่ มันก็มีเรือสปีดโบ๊ทอีกลำหนึ่ง ซึ่ง ในภาพแล้วเป็นภาพวงจรปิดของเอกชนด้วยเนี่ยก็ยืนยันว่าขณะเกิดเหตุนี่มันยังมีเรือ ไม่ใช่เพียงแค่ลำเกิดเหตุลำเดียวจะเกี่ยวข้องในคดีไหมหรือกระทั่งเจ็ตสกีที่ขี่ประกบตามเรือลำ

เขามีการแถลงเห็นบอกว่าเป็นบาดแผลเนี่ยมัน
มันรับได้กับร่องรอยของใบพัดเรือ พอดีเลย
เป๊ะเลยนะซึ่งมันก็ คือถ้าความเห็นผมนะ
มันจะบอกว่าหนึ่งในร้อยหนึ่งใน พันผมก็ไม่อยากจะไปพูดตรงนั้น
แต่มันมันบาดใบเรือเนี่ยมันพันมันฟันจึ๊บเดียว
แล้วก็จมลงเสียชีวิตเลย

คุณสันทนะบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นหนังสือถึงพนักงานอายการที่รับผิดชอบคดีนะครับ
เกี่ยวกับพยานหลักฐานที่เคยให้กับตำรวจเอาไว้สามครั้ง
แต่พนักงานสอบสวนเนี่ยไม่ได้เอามาประกอบเป็นพยานหลักฐานในสำนวนคดีเลย
ยืนยันว่าไม่ได้ต้องการสร้างความสับสนทางคดี
แต่มันยังมีข้อน่ากังวลน่าสงสัยจริงประมาณอย่างนั้นนะครับ
ส่วนสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยนะครับ
นี่ฮะสสเต้เนี่ยบอกกับเรานะครับหลังจากฟังการแถลงข่าวบอกว่าหลักๆยังติดใจ
ว่าตำรวจเนี่ยยังตอบข้อมูลในการตอบคำถามลักษณะใช้การสันนิษฐาน
เพราะทางศาลจะยกประโยชน์ให้กับจำเลยที่สำคัญวันนี้ข้อมูลต้องชัดเจนแล้วว่า
คุณแตงโมตกน้ำตรงไหนสองเสียชีวิตตรงไหนเพราะการตกน้ำและการเสียชีวิตเนี่ยมันอยู่คนละตำแหน่งกัน
คนที่ว่ายน้ำเป็นต่อให้มีบาดแผลก็ไม่ใช่ว่าตกน้ำแล้วเสียชีวิตทันที
ที่สำคัญเนี่ยทรายโครนที่เข้าไปในปอดเนี่ยมันเข้าไปจากที่จุดไหนอะไรยังไง
นี่นะฮะตำแหน่งเหล่านี้ คุณมงคลกิจบอกว่าตำรวจต้องไปหาให้เจอก่อน
เพราะถ้ายังเป็นแค่ข้อสันนิษฐานไม่สามารถสั่งฟ้องคนในเรือได้
เพราะยังไม่ได้สรุปสำนวนคดียังมีแค่สรุปเบื้องต้นเท่านั้น
เพื่อส่งให้อายการไปต่อไปก่อนแต่ทางคณะอายการอาจจะมีวินิจฉัยให้สอบเพิ่ม
ซึ่งคุณมงคลกิจมองว่าส่วนตัวมองว่ายังไงข้อมูลก็ยังไม่ชัด
แล้วก็อยากให้ตำรวจไปสืบหาข้อมูลต่อในเรื่องของต้นต่อการเสียชีวิต
รวมไปถึงบาดแผลทุกส่วนที่อาจไม่ใช่เฉพาะใบพัดเรืออย่างเดียว
ที่สำคัญทางตำรวจได้พูดถึงประเด็นการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือคนบนเรือหรือไม่
ของใครไปบ้างหรือมีการยึดทั้งหมด
เพราะเชื่อว่าข้อมูลในมือถือเป็นสิ่งที่ค้นหาได้เยอะกว่า
ดึงข้อมูลที่ถูกลบออกมาตรวจสอบแล้วหรือยัง
อยากให้นำข้อมูลโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาอธิบายด้วย
เหตุแต่เป็นการประมาท แล้วใครประมาทอะ ยังงงอยู่เลยนะใครประมาท แตงโมประมาทใช่ไหม เพราะแตงโมเมาแล้วฉี่ตกเรือตาย เอ๊ะแปลกๆนะ อืม อืม อืม อืม ตอนนี้พี่เต้ติด
หนึ่งก็คือหลักๆคือ ตำรวจยังต้องต้องตอบต้องตอบให้ได้
ใช้ข้อสันนิษฐานไม่ได้เพราะว่าการใช้ข้อสันนิษฐานยังไง
เดี๋ยวศาลเขาจะยกประโยชน์ให้จำเลยไง มันต้องฟันธงไง อ่านี่ฮะสสเต้พระรามเจ็ดก็บอกว่าก็จะยังคงเดินหน้าในการตรวจสอบแล้วก็หาความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม